ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ครับ
ในการลงเล่นฟุตบอลลีกสูงสุดในปีหน้า
เพื่อลงเล่นบนเวทีลีกสูงสุดอย่างแน่นอนแล้วด้วยวงเงินประมาณ หกสิบ ล้านบาท
ซึ่งตอนนี้คาดว่าเหลือเพียงขั้นตอนในการเซ็นความร่วมมือเท่านั้น
เปิดเผยสั้นว่าขอให้ติดตามประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรอีกครั้งหนึ่งครับ

จะย้ายจากสนามเย่าไปแข่งขันที่จังหวัดอุดรธานีในฤดูการหน้าเป็นที่แน่นอนแล้ว
มีรายงานว่าได้กลุ่มทุนใหม่เข้ามาสนับสนุนแล้ว
โดยเป็นกลุ่มธนาคารกสิกรไทยที่จะมีการเปิดตัวในเร็ววันนี้

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยนายเบนจามินตัน
เคยออกประกาศเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวคล้ายแบบนี้
ในกรณีที่มีกลุ่มทุนจากสมุทรสาครเข้าซื้อสิทธิ์ทีมซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรประการว่า
ผู้บริหารกลุ่มใหม่นั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสโมสร
รวมถึงชื่อของสโมสรได้แต่สามารถเปลี่ยนสนามเย่าได้
หากมองว่าเป็นผลดีต่อการสร้างทีมครับ